สองสามีภรรยาที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่หลอนเลย
คือขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วปรากฏว่าภรรยาปวดชิงช่อง
อยากไปปัสสาวะสามีก็เห็นว่าข้างทางเป็นที่รับตาคน
พอภรรยาจะไปปัสสาวะนะเห็นมีมอเตอร์ไซค์แล้วเหมือนมีตุ๊กตาคล่อมอยู่
แต่พอเพ่งมองดูอีกทีนึงมันไม่ใช่ตุ๊กตาคุณคือศพคอหักค่ะ
นี่เลยเหตุการณ์นี้ตำรวจสพนใหญ่ก็ไปตรวจสอบ
เหตุรถจักรยานยนต์ชนเสาป้ายบอกทางแล้วก็มีผู้เสียชีวิต
ในที่เกิดเหตุท้องที่หมู่สามที่ตำบลคลองพลูอำเภอหนองใหญ่จังหวัดชลบุรีนะคะ
สองข้างทางเนี่ยมันเป็นสวนปาล์มแล้วก็ไปเจอศพของผู้ชาย
ชื่อว่านายเจษดาประดับเพชรอายุสี่สิบสามปี
สภาพเนี่ยคอหักนะคะนอนคร่อมรถจักรยานยนต์ทะเบียนสองกไก่วแหวนแปดเจ็ดห้าเจ็ดชลบุรี
แล้วก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าเก้าชั่วโมงค่ะ
ทีนี้พ่อค้าขายลอตเตอรี่เนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังว่า
ผมขี่มอเตอร์ไซค์มากับเมียผมทีนี้เนี่ยเมียก็ปวดชี
จะไปปัสสาวะถนนช่วงนั้นมันเป็นที่รับตาคนด้วย
พอลงไปเนี่ยยังไม่ทันจะปัสสาวะนะ
ภรรยามองไปเห็นว่าเหมือนตุ๊กตาคร่อมอยู่ที่รถ
แต่พอเพ่งดูดีมองดูดีเอ้าไม่ใช่ตุ๊กตาเป็นศพนะคะ

เลยรีบขี่รถไปไปบอกชาวบ้านที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ

ว่าตอนตีสามออกมากรีดยางได้ยินเสียงด้วย
แต่พอได้ยินเสียงก็พยายามหาต้นต่อของเสียงว่า

ใช่แล้วก็ไม่รู้ว่ามีรถเกิดอุบัติเหตุนะคะ
เรื่องต้นตำรวจก็คาดว่าผู้ตายน่าจะขี่รถมาด้วยความเร็ว
แล้วช่วงที่เกิดเหตุมันเป็นทางโค้งมันมืดด้วย

รถก็เลยไปเสียหลักพุ่งชนเสาที่เป็นป้ายบอกทางจนเสียชีวิต
หลังจากนี้ก็มีการส่งมอบศพให้กับกู้ภัย
ส่งโรงพยาบาลหนองใหญ่เพื่อตรวจสอบหาสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ